วันนี้ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงเอามาฝากคุณผู้ชมนะเป็นนุ่มกันบ้างก็มีค่ะ
มาเริ่มกันนี่เลยจ้าคู่จิ้นที่ทุกคนกรี๊ดกันคอแตกนุ๊กปายค่ะ
ขอประชันอินเนอร์ของเพลงนี้กันไปเลยแบบฉบับนุ๊กปายกันหน่อยจะเป็นยังไงไปดูค่ะ

จริตมือจริตปากของหนุ่มนุ๊กเขาเอาเรื่องอยู่นะ
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะคู่นี้ธันวาสุริยจักร
พระเอกจากวิกหมอชิตของเราอิน เทรนด์กับเขาเหมือนกัน ค่ะ

แล้วก็ชวนหวานใจกรีนอัศดาพรมาเป็นทีมชู้นะมาเป็นนางร้าย
แต่สงสัยอยู่อย่างเดียวไม่รู้ว่าคลิปนี้กลัวจะถูกแย่งคนรัก
หรือว่ากลัวจะไม่ได้กินมังคุดกันแน่
ถ่ายไปกินไปไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดี
เอ็นดูโอ้โหอย่างนี้เลย

ฮะหนุ่มหล่อคนนี้เต๋าเศรษฐพงศ์
เราส่งเข้าประกวดอีกคนนึงลีลาของหนุ่มคนนี้นะ
สะดิดสะดิ้งเอาเรื่องอะเดี๋ยวไปดูคลิปกันฮะ
นี่เป็นไงเลือกกันเอาเองแล้วกัน
จะเป็นทีมเมียหรือเป็นทีมชู้นะคุณผู้ชมนะ

ปากจะต้องงับลิปซิงค์ให้ทันนะคุณผู้ชมนะ

เชื่อว่าหลายคนทำไม่ต่ำกว่าห้าเทคแน่นอนนะคะ